เกิดที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นพาดหัวข่าวในช่วงต้นรายการ
รำคาญเด็กวิ่งเล่นหนุ่มป่วยจิตคนหนึ่ง
ก็เลยคว้ามีดปอกผลไม้ฟันปากเด็กสี่ขวบนะครับ
ก่อนที่หนุ่มคนนี้จะวิ่งหนีเข้าไปหลบในบ้าน
ญาติและก็ตำรวจพยายามช่วยกันล้อมจับตัวกันชุนละมุนเลยล่ะครับ

นำกำลังเข้าปิดล้อมบ้านพักในพื้นที่ตำบลอูทอง

เพื่อติดตามตัวชายหนุ่มซึ่งมีอาการทางประสาท

ทำร้ายหลานชายของเขาเองวัยสี่ขวบจนได้รับบาดเจ็บ
โดยเบื้องต้นทราบว่าญาติได้นำตัวเด็กชาย

และขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
เด็กชายได้มาวิ่งเล่นบริเวณหน้าบ้านที่เกิดเหตุ
โดยระหว่างนั้นเองชายวัยสามสิบสองปีผู้ก่อเหตุ

แต่ขณะที่เด็กชายกำลังวิ่งเล่นซุกซนอยู่หน้าบ้านนั้นนะครับ
จู่ชายคนนี้ก็วิ่งไปหยิบมีดปอกผลไม้ในครัว
จากนั้นก็เดินตรงเข้ามาใช้มีดฟันที่บริเวณปากของเด็กเลย

ที่ญาติญาติจะรีบวิ่งออกมาดู
แล้วก็ช่วยกันนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็วิ่งเข้าไปหลบอยู่ในบ้าน
จนเจ้าหน้าที่ต้องเข้าปิดล้อม

เข้าไปควบคุมตัวไปสงบสติที่โรงพัก
ขณะที่พ่อแม่ของเด็กชายวัยสี่ขวบ

ประกอบกับลูกชายก็บาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
หลังจากตำรวจคุมตัวจนอาการดีขึ้นแล้ว
ก็จะไปรับตัวชายคนก่อเหตุ
กลับบ้านตามปกตินะครับ